เริ่มต้นกันที่ข่าวแซ่บข่าวแรกของเรากันก่อนเลยนะคะ
สำหรับลายหลุดของไฮโซไผ่วันพ้อย
แล้วก็นักแสดงสาวหน้าใหม่เจนี่เจนิลา
หลุดออกมาก็กลายเป็นประเด็นให้เราได้ติดตาม
การมีตัวละครหลายต่อหลายคนโผล่ขึ้นมาเรื่อย

แล้วก็มีอีกหนึ่งสาวนอกวงการที่มีชื่อว่าเทย่า
ซึ่งคุณเทย่าเนี่ยเป็นอดีตภรรยาเก่าของไฮโซแชมป์
ซึ่งไฮโซแชมป์เนี่ยเป็นหวานใจของสาวเจนนี่
เข้าใจไหมคะแล้วคุณเทย่าเนี่ยเขามีการโพสต์ภาพ
แล้วก็แท็กไปหาคุณหนิงแล้วก็แท็กไปหาสาวดิวอริสรา
งานนี้คุณหนิงก็เลยมีความรู้สึกว่า
เอ๊ะฉันถูกด่าฟรีหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้ยังไง
อะไรยังไงไปถามคุณหนิงกันดูดีกว่าค่ะ
ภาพนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่ทำเอางานเข้าหนิงปณิตา

ว่าถือหางเข้าข้างฝ่ายสาวดิวอริสรา
แท็กทีมกันถล่มใส่ดาราสาวหน้าใหม่เจนี่เจนีลากับเขาด้วย
แต่ก็ยอมรับว่าอยู่เฉยก็โดนด่าฟรีซะงั้น
เพราะภาพที่เธอโพสต์ลงอินสตาแกรมว่าพลิกล็อก
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข่าวของไผ่ดิวและเจนี่เลยสักนิด

ก่อนจะเกิดเรื่องราวอิรุงตุงนังนี้ด้วยซ้ำไป

เราก็จะแบบ แฟนคลับก็จะส่งมาให้ดู

งั้นตัวหนิงเองก็ไม่ซีเรียสอะไรก็แค่โดนด่าฟรีแค่นั้น
รูปนั้นน่าจะน่าจะลงลงก่อนที่จะรู้เรื่องด้วยซ้ำว่าใครมีข่าวมีอะไรยังไง
ยืนยันว่าที่หนิงเล่นคือหนิงเล่นในกองละครหนิง
แล้วก็ถ้าไปดูเนี่ยมันก็เป็นการแอดกองละครหนิงอย่างเดียว
ซึ่งไม่ได้ไปโยงอะไรถึงใครใดทั้งสิ้นเลย
กับดิวเองก็ก็รู้จักกันนะคะรู้จักกันทักทายกันเจอกันก็แบบ
น้องก็น่ารักทุกครั้งแต่ว่าถามว่าถ้าจะมีแบบโทรพูดคุยกัน
หรืออะไรกันแบบเล่าเรื่องส่วนตัวคงไม่ถึงขนาดนั้น
กับพี่ไผ่เองก็เป็นพี่คนนึงที่แบบว่า
เวลาเราเจอกันตามงานเจอกับคุณจินอะไรอย่างนี้
เราก็จะเป็นพี่ที่เคารพอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือวันก่อนนี้ฉันอ่านข่าวบันเทิงไทยรัฐตอนเช้ากับคุณเชอรี่
ดิฉันก็คุยกับคุณเชอรี่ว่าเชื่อเลยว่าเดี๋ยวคุณหนิงเนี่ยจะต้องถูก

ออกมาตอบคำถามเรื่องนี้แน่นอนเพราะว่าเธอถูกเอี่ยวเกี่ยว

ใช่แล้วโพสต์ก่อนหน้านี้ที่แฟนของคุณแชมป์เนี่ยโพสต์
ข้อความใต้ภาพก็เป็นพลิกล็อกหรือว่าเขากำลังจะร้องเพลงกันหรือเปล่า

ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคุณหนิงก็เคลียร์แล้ว
ว่าเป็นการแซวกันเล่นในกองละครของเขา

เขาบอกไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะจ๊ะ